เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงช่วงที่จะเติมเต็มความทันสมัยให้แก่คุณเอง
วันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของไอเดียของคนไทยเนี่ย
ไม่แพ้ไอเดียของคนชาติไหนในโลกเลยนะครับ
หรือใครที่คิดจะเริ่มต้นโดยเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพนั้นนะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวของเรามีเคล็ดลับดีมาฝาก
ติดตามได้จากคุณจีรภาสุริสุขเลยครับ

ก็สามารถช็อปสินค้าแฟชั่นหลากหลายแบบ
หากชอบสินค้าชิ้นไหนก็กดถูกใจสั่งซื้อสินค้านั้นได้ทันทีเลยค่ะ
แอปพลิเคชันนี้ถือว่าเป็นไอเดียของนักพัฒนาไทย
ในการรวบรวมร้านค้าขายสินค้าแฟชั่นผ่านทางโซเชียลมีเดียไว้ในแอปนี้ค่ะ
ทำให้สาวๆอย่างเราสามารถค้นหาร้านค้าได้ง่ายขึ้น
และไอเดียนี้ยังไปถูกใจนักลงทุนจากต่างชาติ
ทำให้เข้ามาลงทุนถึง หกแสน บาทในการพัฒนาแอปนี้ต่อค่ะ
ไอเดียนี้เกิดจากการที่สอบถามสาวไทยกว่า หนึ่งร้อย ราย

เพราะร้านค้าออนไลน์มีมากนับหมื่น
มีปัญหาในเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ผุดแอปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของสาวไทย
ในช่วงแรกเขาลงทุนสารฝันด้วยตัวเอง
ก่อนนำเสนอไอเดียให้กับนักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ราว ห้า ราย เสนอเงินทุนให้พัฒนาต่อค่ะ

ดูว่าประวัติเรา แล้วก็ดูเวลาเราคุยกันนะเขาจะสัมภาษณ์

วิธีเสนอสิ่งที่เราทำ
วิธีพิสูจน์ว่าเออเราทำการบ้านแล้วนะครับ
เรารู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคู่แข่ง

คือดูว่าทักษะของเราแล้ววิธีคิดของเราเป็นยังไง

ผู้จัดการกองทุนร่วมทุนห้าร้อยตุ๊กเปิดเผยว่า
ธุรกิจสตาร์ทอัพถือว่าเป็นธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตสูง
จากการนำเรื่องไอทีมาประยุกต์ใช้
ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนในปัจจุบัน
แต่นักพัฒนาส่วนใหญ่ในช่วงแรกยังไม่มีเงินทุน
จึงต้องหานักลงทุนมาสนับสนุนไอเดียค่ะ
สิ่งแรกที่นักลงทุนจะมองเลยก็คือ
เรื่องของความเป็นทีมที่มีองค์ประกอบครบ
ทักษะการทำงานด้านโปรแกรม
การบริหารธุรกิจและการออกแบบหรือดีไซเนอร์

เพราะธุรกิจสตาร์ทอัพต้องการผลตอบแทน สิบ เท่าต่อปี
ผลิตภัณฑ์และบริการนั้นจะต้องดีจริงค่ะ
และมีโอกาสเติบโตไปยังต่างประเทศได้

คือหนึ่งคือเข้าใจลูกค้าให้ดีที่สุด

นั่นคือว่าสตาร์ทอัพไทยส่วนใหญ่หลาย ๆ บริษัทที่ขาดเนี่ย

คือเรื่องของภาษาอังกฤษและการพัฒนาศักยภาพตัวเองทุกวันนะครับ
เรียนรู้ทุกวันเกี่ยวกับการทำสตาร์ทอัพ
ปัจจุบันกองทุนร่วมทุน ห้าร้อย ตุ๊กตุ๊ก
ให้เงินลงทุนสนับสนุนผลงานสตาร์ทอัพไทยที่มีไอเดียเจ๋งไปแล้วกว่า สิบ บริษัท
บริษัทละ สามล้านห้าแสนบาท
ส่วนเทรนด์ของธุรกิจสตาร์ทอัพที่น่าจับตามองในปีนี้
และด้านโลจิสติกหรือการขนส่ง
โดยในปีที่ผ่านมามีธุรกิจสตาร์ทอัพเกิดใหม่ในไทยกว่า สองพัน บริษัท
และคาดว่าในปีนี้จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สอง เท่าหรือราว สี่พัน บริษัท
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเป็นข้อแนะนำดีนะครับ
ทีมข่าวเราก็รวบรวมมาส่วนหนึ่งนะครับ